ปฏิกิริยาของเพื่อไทยนะฮะหลังจากทราบมติของก้าวไกลว่าเขาไม่โหวตให้ในการเลือกนายกเนี่ยนะครับ
คุณหมอชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทยบอกว่า
เรื่องนี้จะไม่เป็นประเด็นก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือว่าความแตกแยกระหว่างกัน
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องของมิติทางการเมืองนะครับ

ส่วนคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยนะครับ
ย้ำจุดยืนนะครับว่าถ้าใครโหวตให้ในการเลือกนายกก็ถือว่าขอบคุณ
แต่ถ้าใครไม่โหวตให้กับพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์ ถามว่าเราจะมี

ถ้าจะถามในมุมของจะมีความขัดแย้งมีความแตกแยกกันหรือไม่
ขอตอบด้วยความจริงใจว่าไม่มีครับ
เราได้พูดชัดเจนว่าในการเลือกตั้งนายกจากพรรคเพื่อไทย
ถ้าโหวตให้เราก็ดีใจและขอบคุณ
สระ เรื่องที่สองได้เท่าไหร่ ผมว่าเราเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า แน่นะครับ
อันนี้มั่นใจถึงได้พูดไปว่าเราคิดว่า ถ้าโหวตวันที่สิบแปดหรือยี่สิบเอ็ด
เท่าที่ทราบ ยี่สิบเอ็ด หรือ สิบแปด เนี่ย ก็น่าจะมีการ ดำเนินการโดยรวดเร็ว
ที่จะมีการให้ยื่นพระบรมราชโองการให้โปรดเกล้า
แล้วก็ ถ้าโปรดเกล้าเมื่อไหร่ออกมาแล้วเนี่ย เราพร้อมตั้งรัฐบาลทันที คุณภูมิธรรม ก็ย้ำว่าเชื่อว่าถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าแน่ๆในการโหวต นายก อืม ค่ะ แล้วก็ตอบเพิ่มเติมด้วยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วอยากจะให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้เร็วที่สุดเร็วที่สุดได้เมื่อไหร่ก็จะยิ่งดีนะ